ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้กำลังมีพิธีชะพนักกิจศพ
เป็นพิธีเผาจริงคุณโรเบิร์ตสายควันดาราตลกชื่อดังอยู่นะฮะ

อีกสักครู่เราจะมีรายงานสดในพื้นที่ที่วัดเข้ามานะครับ

แต่ว่าไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้ก่อนก็แล้วกัน
ใช่ค่ะก็วันนี้จะเป็นพิธีชาปนกิจศพคุณโรเบิร์ตสายควันนะคะ
หลังจากที่มีการตั้งสวดมาเจ็ดวันเต็มแล้ว
พิธีเริ่มขึ้นตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ
ก็มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนศิลปินตลกร่วมขบวนเคลื่อนศพคุณโรเบิร์ต

มาที่บริเวณเมนลอยที่จัดไว้อย่างสวยงามมากนะคะ
นี่ ขบวนเคลื่อนศพก็มีวงโยธวาทิตบันเลงเพลงนำ
ก็มีคุณแจ๋วและคุณยุ้ยภรรยากับลูกสาวถือรูปของคุณโรเบิร์ตค่ะ
ระหว่างนั้นก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
น้ำตาอาบหน้ากันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
คุณแจ๋วเนี่ยกอดรูปสามีร้องไห้ตลอดเวลา
ส่วนทัพนักแสดงตลกที่มาร่วมขบวนนะคะ
ก็มีตั้งแต่คุณบอลเชิญยิ้มคุณโน๊ตเชิญยิ้มนครชวนชื่น
คุณถั่วแระเชิญยิ้มคุณหม่ำจกมกแล้วก็อีกหลายคนเลย
ซึ่งทุกคนก็อยู่ในอาการเศร้าโศกกันหมดนะคะ
โดยก่อนทำพิธีชาปนกิจจะมีการแสดงหน้าไฟ
นำโดยคุณอีทโปงลางสะออนขนวงมาเล่นแบบเต็มวงเลยค่ะ
แล้วก็จะมีการแสดงจากหุ่นละครเล็ก
จากนั้นก็จะเป็นการประกอบพิธีทางศาสนานะคะ

ก็เป็นการขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
แล้วก็เล่าว่าจนกระทั่งนาทีสุดท้ายเนี่ย
คุณโรเบิร์ตก็ยังอยู่ด้วยตลอดแม้กระทั่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
ว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลา ตลอดเวลา ทุกทุกครั้งที่พี่เดินไปไหนพี่ก็จะรู้ว่าเราเราอยู่ติดกันตัวติดกันตลอดแต่เมื่อคืน ตอนประมาณสักตีหนึ่งอะ เปิดขึ้นมาแล้วมีเสียงเขาที่เขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ปลุกขึ้นมาเฉยเลยพี่ก็เลยตกใจก็เลยบอกแต่ลุกขึ้นมาดูว่า

ทำไมถึงปลุกเวลาเขากินยา

อย่างเมื่อคืนถ้าบางท่านได้มาเห็น
ตอนที่พี่น้องตลกที่ยืนคุยขอบคุณ
จะเห็นว่าโคมไฟในสาราแกว่ง แกว่ง
แล้วแกว่งดวงเดียวตรงที่เรายืนพูดกันด้วย

เราก็เราไม่อยากพูดเผื่อคนมันอาจจะไม่เชื่อ
เชื่อว่าพี่เขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
อยู่ครับอยู่ครับนะฮะ
พิธีช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นพิธีเผาหลอกค่ะ
หลังห้าโมงเย็นก็เริ่มให้ประชาชนที่มาร่วมงาน
ศิลปินดาราแล้วก็คนดังอีกหลากหลายวงการ
แล้วก็คนในครอบครัวทยอยขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะคะ
พอช่วงค่ำก็จะเป็นการแสดงโชว์คอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดัง
ทั้งคุณกุ้งสุธิราชคุณแจ็คธนพลแล้วก็คุณเบิ้ลปฐุมราช
คุณเอกราชสุวรรณภูมินักร้องลูกทุ่งของคุณโรเบิร์ต

แต่ทีนี้มีเหตุขลุกขลักนิดหน่อยฝนตกค่ะ
คือศิลปินเนี่ยเขาก็แสดงกันไปท่ามกลางฝนที่ตก
แต่ว่าพอตกตกไปมันตกหนักมาก
จนสองทุ่มต้องหยุดการแสดงชั่วคราวอะค่ะ
แล้วต้องยกโลงของคุณโรเบิร์ตจากเมนลอยไปตั้งในสาลาใหม่ด้วย

ค่ะเพราะฝนมันตกหนักจริงนะคะ
จนกระทั่งตอนนี้แหละค่ะประมาณสักเกือบสี่ทุ่มก็เป็นพิธีเผาจริง

เราจะไปที่วัดสุทธิสะอาดนิมิตรใหม่นะครับ
ตอนนี้กำลังมีพิธีชะพนักกิจศพคุณโรเบิร์ตสายควัน

คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศสดนะคะจาก
งานชาปนกิจศพของพี่โรเบิร์ตสายควัน

ไม้จันทร์เนี่ยค่ะไปร่วมส่งพี่เบิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะพี่แจ๋วภรรยาเนี่ยค่ะถึงกับซุดไปเลยนะคะ
และตอนนี้ก็กำลังกลับลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อมาส่งพี่เบิร์ตเป็นครั้งสุดท้าย
หลายหลายคนค่ะถึงกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวนะคะ ต้องมีการพยุงกันเลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศสดเลยนะคะต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะคือกำหนดการเดิมเนี่ยพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
แล้วก็ครอบครัวตั้งใจว่าจะจัดโชว์นะคะจัดคอนเสิร์ตแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ
ก็จะนำศพของพี่โรเบิร์ตเนี่ยค่ะมาเผาที่เมนลอยนะคะ
อยู่ด้านหน้าในช่วงกำหนดเดิมเนี่ยสี่ทุ่มสิบนาทีนะคะ
แต่ปรากฏว่านะคะในช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
ฝนก็เริ่มตกนะคะจนกระทั่งมาตกหนักจนสองทุ่มครึ่งเนี่ยค่ะ
บรรยากาศในช่วงนั้นนะคุณผู้ชมคือพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
แล้วก็เพื่อนตลกเนี่ยค่ะต้องช่วยกันแบกลงศพนะคะ
ค่อนข้างทุลักทุเลเลยนะคะเพราะว่าฝนตกหนักมากจริงนะคะ
ท้ายที่สุดนะคะเมนลอยด้านหน้าเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ใช้นะคะ
ก็เลยต้องแบกลงศพของพี่โรเบิร์ตมาไว้ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่นะคะก็เป็นเมนที่อยู่ภายในวัดค่ะ
และบรรยากาศตอนนี้นะคะก็ได้เห็นใครหลายคน
มาร่วมส่งพี่เบิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
คือทุกคนยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ อืม ค่ะ ซึ่งนะคะ
ต้องบอกว่าในช่วงคอนเสิร์ตเนี่ยต้องหยุดการแสดงไปเลยนะคะ
แล้วก็ทุกคนบางท่านเนี่ยนะคะก็ยังอยู่ที่วัดนะคะ
แล้วก็ยังร่วมไว้อะไรกับพี่โรเบิร์ตด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะนะคะ
ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะก็จะมีการนำอัฐินะคะ
ของพี่โรเบิร์ตเนี่ยไปลอยที่แปดริ้วนะคะจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
เพราะว่าเป็นความเชื่อนะคะครอบครัวอยากให้พี่โรเบิร์ตอยู่กับ
หลวงพ่อโสธรนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ ทุกสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เชื่อว่าพี่โรเบิร์ตสายควันเนี่ยค่ะจะยังอยู่ในใจแฟนทั้งประเทศแน่นอนนะคะ
และนี่ค่ะเสียงกลิ่งนี้ค่ะจะเป็นเสียงที่ทำให้ได้ยินว่า
พี่โรเบิร์ตจากเราไปแล้วจริงนะคะเชื่อว่าความน่ารักของพี่โรเบิร์ต
ยังอยู่ในใจของคนไทยทั้งประเทศแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมร่วมไว้อาลัยกับพี่โรเบิร์ต
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ
แจ๊กกะรีนรายงานสดนะคะจากวัดสุทธิสะอาดย่านนิมิตรใหม่ค่ะ
กรีนครับก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณโรเบิร์ตสายควัน
แล้วก็แฟนตลกด้วยนะฮะเราก็จะติดตามผลงานของเขาต่อไปกันแล้วกันนะฮะ
ตามช่องทางต่างๆที่เราก็ยังเห็นผลงานเขาอยู่นะ